หนูตัวหนึ่งเนี่ยรูปร่างหน้าตาแปลกเหลือเกิน
เราจะเรียกเขาว่าหนูเรียกได้ไม่เต็มปากนะฮะ

ก่อนจะไปดูหนูประหลาดเจอเจ๊ก่อนไหม
คนนี้กี่งวดแล้วก็ไม่รู้

ในขณะที่คนนี้พุ่งอีกคนนึงอาจจะล่วงเนาะ

เจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางแล้วฮะ
แต่ไม่ได้ให้แนวทางกับสาธารณะทั่วไป
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ออกมาให้

เห็นเลขอะไรก็คาตาที่หน้าจอกันแล้วกัน

ตัวนี้แหละฮะนี่มาจากรัฐบาลไทย
ของแท้จากเจ๊ฟองเบียร์ครับ
ขยับต่อไปดูต้นตำรับคนที่ให้แนวทาง
แม่น้ำหนึ่งจากสำนักเต็งหนึ่งฮะ

มีคนวิเคราะห์สองเลขระหว่างฟองเบียร์กับแม่น้ำหนึ่ง

เพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยสองคนนี้
มีให้ตรงกันหลายตัวเช่นเดียวกัน
ขยับไปที่อ่างทองฮะ
ไปวัดโบดราชศรัทธา
ไปเจอพญาบึ้งพญาบึ้งอยู่ที่
บางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
พญาบึ้งอยู่ไหนอยู่ข้างในทำไมไม่เห็นล่ะ

ดังนั้นก่อนที่มันจะให้เลขให้โชคเนี่ย

โยนตัวเลขที่ห่อกระดาษลงไป
ใส่แบบนี้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งบึ้งดีดมาเป้ง

พอมากางดูเป็นเลขอะไรฮะ

จากนั้นบึ้งบอกใช้ คำว่ากูในใจ อ๋อ

เลขพญาบึ้งวัดโบดราชศรัทธา

เอาพาไปดูสัตว์แปลกที่เราโปรยเอาไว้นะครับ

ลูกอ่อนของสัตว์ชนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดู

เออ ท่อนบนเป็นหนูท่อนล่างสามเดือนที่ แล้วนะ
ถ้าขนมันชัดออกมานี่เหมือนเม่นเลยนะ

นี่แหละเจอในร้าวไก่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สิบเอ็ด
ตะบนฉลุงอำเภอเมืองจังหวัด สตูนนะครับ

วันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนไปทำความสะอาดล้าวไก่
เห็นไอ้สัตว์ตัวนี้นะมันน่าแปลก
แล้วมันมาด้วยกันอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นสองตัว

ก็เลยถ่ายรูปให้เพื่อนบ้านดูก็ไม่มีใครรู้จัก
กระทั่งรุ่งเช้ามาเอ้าเหลือตัวเดียวแล้ว
ว่าแม่ของมันน่าจะคาบอีกตัวไป
คุณผู้ชมฮะเขาช่วยชีวิตสัตว์หน้าตาแปลกไว้หนึ่งตัวหน้าตาคล้ายกันนะฮะมันมีขนาดตัวใหญ่เท่าแมวนะตัวเท่าแมวเลยนะส่วนหัวเนี่ยมีขาวสลับดำนะครับแล้วก็มีเขี้ยวยาวด้วย
แต่ก็ไม่มีใครรู้จักนี่ครับมันนอนอยู่นี่
ไม่เคยเห็นถามใครก็มีใครเห็นไม่เคยมีใครรู้จัก
เขาจึงมอบให้เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพระยา
แล้วก็เขาพระยาบังสาไปแล้ว
เมื่อลองค้นหาดูในอินเตอร์เน็ตหาข้อมูลดูนะ
อากูบอกว่า ก็คือใครฮะ

สาโทที่เรารู้จักคือมันเป็น
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าหากสัตว์นี้มันเป็นสาโทจริงนะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
มันเป็นสัตว์คุ้มครองที่หายากและใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาไปเลี้ยงแล้วก็อนุรักษ์ต่อไปนะครับ
ดีนะได้เจอสัตว์มันคือโปเกมอน หน้าตามันจะประหลาดประหลาดไง
มีลายด่างด้วยนะช่วงนี้นอกจากไม้ด่างและหนูด่างก็มีเหมือนกัน
ขยับต่อไปอีกทีจากที่สตูนไปจังหวัดกระบี่ฮะ
รอบนี้เจองูเหลือมอ้วนพีสี่เมตรเศษมันจะบุกไปเช็คอินในโรงแรมฮะ
ใช้คำว่าเช็คอินคุณก็พูดเกินไปสุประโชคไม่เกินไป
ตอนพนักงานโรงแรมเห็นเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน
แล้วยังไงต่อพี่ไม่จับล่ะเดี๋ยวตีมือเลย
จะไปกล้าจับได้ไงรีบหนีออกมาก่อน

ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาหามันไม่เจอแล้ว
มันอยู่ไหนมันนอกจากจะไม่กล้าเช็คอินแล้วมันจะวิ่งหนีหายไปด้วยครับ
เหตุการณ์นี้เป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
คือทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านพนักงานโรงแรม
ช่วยกันจับงูเหลือมอ้วนพีสี่เมตรฮะ
บุกโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่สามตำบลอ่าวนาง
นักท่องเที่ยวรอลุ้นกันใหญ่เลยใหญ่ขนาดไหน
เมตรคือความยาวก็ยาวอยู่แล้ว
ความอ้วนของมันเนี่ยเราเอามือสองมือของเรา
มาโอบล้อมมันไม่มิดโอ้โห

ดูหัวของมันหัวของมันเอามือของเรามาแผ่
ให้เป็นแบบคล้ายกับแบร์มืออย่างนี้นะ

นี่คือความอ้วนพีของไอ้เจ้างูตัวนี้
พนักงานบอกเจอตรงจุดเช็คอินจริง

แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยคาดว่ามันน่าจะมาจากท่อระบายน้ำ

ท่อระบายน้ำมันคงโซยหนูเกลี้ยงหมดแล้วฮะ

ขึ้นมาเจอพนักงานเสียก่อนนะครับ

เอาขึ้นรถกู้ภัยและเตรียมไปปล่อย

ไม่มีเหรอไม่มีเลขที่เหรอ
งานนี้ไม่มีเลขที่แต่ยังอยู่ในหัวเขียวข่าวเด็ด
แม้จะไม่มีเลขที่แต่เหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่
หมู่สามยาวสี่เมตร
คุณก็ยังสากขุดมา
แถมให้อีกนิดนึง นะครับ โอ้ ฮะเอาคุณผู้ชมครับ